อีกเรื่องหนึ่งบ้างที่ก็มีคำว่าบุภเพสันนิวาส
ซึ่งเป็นชื่อละครดังที่เพิ่งจบไป
มาเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นเรื่องราวของหนุ่มที่มีใบหน้าผิดปกติ
ที่แต่งงานกับหญิงสาวต้องเรียกว่าหน้าตาดีคนหนึ่งนะคะ
แล้วอยู่เรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็มีเรื่องของอดีตสามีที่ออกมาแฉบอกว่า
จริงแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเขาเนี่ยยังไม่ได้เลิกรา
ไม่ได้เลิกกันแต่หนีมาแต่งงาน
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดในกรณีเรื่องนี้
หลานสาวของหนุ่มเจ้าของใบหน้าผิดปกติเขาก็เลยออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าตัวของฝ่ายหญิงกับอดีตสามีเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันมาหนักมากจนทำให้ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวและนี่ก็
เป็นชนวนเหตุทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ย เลิกราแล้วก็หนีมา เนี่ยนะคะผู้ชายที่มีลักษณะใบหน้าผิดรูปแล้วก็มีปานที่บริเวณปากเนี่ยคือคุณมิมี่ เป็นสามีใหม่ ค่ะคุณมิมี่
ของผู้หญิงก็คือคุณบีที่มาแต่งงาน
เขาบอกว่าเป็นสาวสวยระดับตำบลเลยนะ
หลายคนอิจฉานะ ค่ะเขาก็เลยบอกว่านี่คือบุภเพ
สันนิวาสจริงที่ทั้งสองถึงจะมีความแตกต่างกันขนาดไหน

ซึ่งหลังจากที่ไทยรัฐทีวีของเรานำเสนอเรื่องราวความรัก
ของคุณบุญมีขันทองอายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่ามีมี่
ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาผิดปกติ
ก็คือมีปานบริเวณแก้มแล้วก็ริมฝีปาก
แต่แฟนของเขาเนี่ยหน้าตาดีนะคะ
นางสาวพัสราอบนาคอายุ ยี่สิบสาม ปีหรือน้องบี
ก็มีภาพบรรยากาศพิธีแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือกัน
ซึ่งจัดขึ้นที่บ้านฝ่ายชายที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ก็เลยกลายเป็นข่าวฮือฮาของความรักของคนทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนั้นลงพื้น
ที่ตั้งอยู่ในซอยร่วมใจเขตเทศบาลเมืองคอหง จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักระหว่างทั้งสองเนี่ยนะคะ ทางนางสาวปวีณาภูลสำราญอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน แล้วก็เป็นหลานของนายมีมี่เองด้วยเนี่ยเปิดเผยว่าทั้งคู่ก็ทำงานอยู่ที่ร้านด้วยกัน ตอนแรกเนี่ยนะคะ น้องบีหรือฝ่ายหญิงเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะชอบพอกับนายมีมี่

แต่ระยะหลังน้องบีเริ่มมีปัญหากับสามี
บางครั้งถึงขั้นต้องพาลูกมานอนค้างคืนที่หอพักของร้าน
ซึ่งนอนห้องเดียวกับเธอยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการไปนอนกับนายมีมี่แต่อย่างใดค่ะ
ความดีเข้าชนะใจอะนะคะนางสาวปวีนายังบอกด้วยว่า

เนี่ยพักหลังเห็นทะเลาะกับน้องบีบ่อยมาก
และยังเคยเห็นน้องบีถูกสามีบีบคอแล้วก็ตบหน้า

มีคนเห็นกันทั้งร้านเลยนะคะ
จึงคิดว่าน่าจะเป็นจุดแตกหักจนทำให้น้องบีทนไม่ไหว
หนีออกจากบ้านมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่แหละค่ะ
ส่วนทางด้านนายเจริญรัฐลิ่มเจริญพนักงานรักษาความปลอดภัยอดีตสามีของน้องบี
ชี้แจงเรื่องดังกล่าวผ่านทางไทยรัฐทีวี
บอกว่ารู้สึกช็อกเห็นภาพของนางสาวพัสราไปแต่งงานกับนายบุญมี
และไม่เชื่อว่าความรักของทั้งคู่จะยืนยาว
ยืนยันว่าตลอด แปด ปีที่อยู่กินกันกับนางสาวพัสรา
เขาก็เลี้ยงดูภรรยาและลูกสาวอย่างดีไม่เคยจะทอดทิ้ง
แต่ระยะหลังยอมรับว่าครอบครัวเริ่มมีปัญหา
หลังจากที่ภรรยาไปทำงานที่ร้านส้มตำแล้วก็กลับบ้านดึก
ก็ไปตามกลับมาด้วยความโมโหนะคะ
นี่เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ทั้งคู่มีปัญหากันอยู่
กับสามีเก่าใช่ไหมคะ มีการกระชากแขน

แต่ก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เคยลงไม้ลงมือนะคะ
พร้อมกับย้ำด้วยว่ายังไม่ได้เลิกรากัน
ก่อนที่นางสาวพัสราจะหนีไปแต่งงานใหม่
และขอร้องให้ฝ่ายหญิงหยุดใส่ร้ายเขาด้วย
เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าคู่นี้เขามีความสุขกัน
ความรักดูเหมือนจะเป็นเรื่องของบุภเพสันนิวาส

แต่ตัวของอดีตสามีหรือสามีเก่า
ถูกประนามจากสังคมกลายเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบไป

เสียงขอความเป็นธรรมจากทางอดีตสามีนะคะ